เมื่อวานนี้แม้ว่าจะเจอร่างของคุณแตงโมนิดาแล้วแล้วเราก็รายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเรื่องมันไม่ได้จบลงแค่ว่าพบศพแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่ายังมีความคืบหน้าทางคดีที่หลายๆคนยังคงติดตามกันต่อว่าสรุปแล้วเรื่องราวการเสียชีวิตครั้งนี้สาเหตุเกิดจากอะไรโดยเฉพาะทางแม่แล้วก็ทางครอบครัวของคุณแต
จะได้ให้คดีนี้มีความกระจ่างให้เร็วที่สุด
โดยนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอ
และนายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือโรเบิร์ต
ซึ่งเป็นผู้ที่ขับเรือที่ถูกออกหมายจับ
เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ถูกสอบสวนไปตั้งแต่เมื่อคืน

พลตำรวจโทจิรพัฒน์ยังบอกว่าเบื้องต้นตำรวจสอบปากคำไปแล้วทั้งหมดแปดปาก

อีกสองคนเป็นเจ้าของอู่เรือแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหนึ่งคน
วันนี้ตำรวจเชิญตัวอิสริน จุธาสุขสวัสดิ์หรือกติกอะค่ะ
เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมแล้วก็คุณวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าแซน
คนที่อยู่บนเรือมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นคาดว่า ผล ตรวจเกี่ยว กับสารเสพติดเนี่ยค่ะจะชัดเจนวันพรุ่งนี้ติดตามว่าเขา เปลี่ยน ชื่ออะไรไปมา
แล้วก็มีการนำตัวปอแล้วก็โรเบิร์ตฝากขังผลัดแรก
ช่วงประมาณเที่ยงสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งคุณวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือแซนหนึ่ง
คนที่นั่งบนเรือในคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มาให้ปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งคุณแซนให้สัมภาษณ์สั้นว่าเดี๋ยวขอคุยกับตำรวจก่อน
รู้สึกไม่ดีค่ะเธอบอกอย่างนี้ก่อนตำรวจจะพาไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เนี่ยค่ะมีเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคุณแซนเนี่ยนะคะ
คุณอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือคุณกติก
ผู้จัดการส่วนตัวแตงโมเดินทางมาก่อนแล้วนะคะ

และหลังจากที่ทั้งสองคนสอบสวนเสร็จ
ก็ออกมาเปิดใจกับสื่อค่ะหลังจากที่สอบปากคำเพิ่มเติมไปแล้ว
กติกยืนยันว่าเธอแล้วก็คุณแซนเป็นเพื่อนกับแตงโม
วันเกิดเหตุไม่ทราบว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
แต่เห็นแซนไปท้ายเรือกับแตงโม
หลังจากให้ข้อมูลกู้ภัยค่ะ
เธอก็เลยกลับบ้านเพราะคิดว่าแตงโมคงว่ายน้ำไปติดเรือลำอื่นแล้ว

ส่วนไม่โทรที่ไม่โทรหาแม่ของแตงโมเพราะส่วนตัวสนิทกับพ่อมากกว่า
และคิดว่าแม่ อาจจะไม่มีอะไร
คือแตงโมคงไม่ได้เป็นอะไรก็เลยไม่ได้โทรบอกนะคะ

ค่ะมานั่งแบบรีเช็คว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงติ๊กอยากขอความเห็นใจทุกคนเลยนะ ความเข้าใจในมุมของคนสูญเสียไม่ว่า
ก็ตอบอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเขาลงไป
หลายคนอาจจะโทษนะทำไมดูแล
เพื่อนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ติ๊กเข้าใจ
เราก็อยากมีเวลาของตัวเอง
คุณวิวอะนึกออกไหมเออแค่นั้นเอง
การเข้ามาให้ปากคำเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไป
คือใจเรามันเคลื่อนอะเคลื่อนเกิดเคลื่อน

เฮ้ยโทรศัพท์มันไม่อยู่อะ มันหรือมันไป ติด
อะไรไปแล้วไปส่งขึ้นบกนั้น
มาตั้งหลักอยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะคือเราไม่รู้อะไรในหัวเราก็ความหวังไปเรื่อยๆ
คุณพ่อจากไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะหาคนที่สนิทที่สุดก่อน
แล้วเราตั้งใจกับการหาเพื่อนเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้
แม่ประดาน้ำไม่เป็น แม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดแล้วเราอยู่กันคนละบ้าน
ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้สนิทกับคุณแม่มากขนาดที่แบบจะกวนหรือโทร
ไม่ได้โทรบอกค่ะแต่แค่คุณแม่เคืองนี่คือติ๊กเข้าใจคุณแม่นะ
แต่คุณแม่ก็ต้องเข้าใจในมุมติ๊กว่า หัวติ๊กคือมีแต่คุณพ่อเลยอะ
ถ้าคุณพ่ออยู่นี่คุณพ่อรับได้แบบคุณพ่อต้องมาตรงนั้นแบบแน่นอนแล้วคือคุณพ่อช่วยเราได้คุณพ่อกว้างขวาง ตอนนั้นเราคิดว่าคุณแม่หลับอะ แต่ตื่นมารับยังไม่รู้เลยเอาจริงๆไม่ได้คิดถึงด้วยซ้ำ เออ
ในขณะที่ผู้สื่อข่าวก็คือก็งงว่าแล้ววันนั้นเนี่ยทุกคนหายไปไหนหมด
ผลนะคะคุณผู้ชมคะว่าคือเธอไม่ได้สนิทกับคุณแม่มาก
คือเบื้องต้นต้องเป็นแบบนี้ก่อนแต่สนิทกับคุณพ่อ
แต่คุณพ่อเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องทราบอยู่แล้วว่าคุณพ่อของแตงโมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
คือเธอก็เหมือนกับให้เหตุผลในทำนองว่ามีการให้ข้อมูลกับทีมกู้ภัยไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในจังหวะนั้นเนี่ยถ้ามีการโทรหาคุณแม่
เหมือนกับว่าคุณแม่เองก็ไม่ได้สามารถที่จะมาดำน้ำช่วยหรือว่าอะไรยังไงได้
วินาทีนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยว่า
จะโทรหาคุณแม่หรือโทรหาอะไรใครแต่ว่ามีการแจ้งกู้ภัยแล้วอย่างนั้นแหละ อืม ค่ะ
ทีนี้ฟังคุณแซนบ้างนะ คะที่กติกเขาก็อ้างว่าก็เป็นเพื่อนกับแตงโมเหมือนกัน ค่ะ อื
เพราะถูกสื่อถามว่าทำไมวันเกิดเหตุถึงเขียนชื่อไปว่าพัทรธิดา

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ติดตามว่าแตงโมเปลี่ยนชื่ออะไรไปมาตอนไหน
ตอนนั้นรู้อะไรก็เขียนไปแบบนั้นเนี่ยค่ะที่เขาเขียนให้นะคะชื่อ
ทีนี้พอถามว่าจุดที่พบศพคือจุดเดียวกับที่คุณแตงโมตกลงไปใช่ไหม
เธอก็ตอบว่าเธอไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ตามในโซเชียล
ยืนยันว่าตนเองให้ข้อมูลในการค้นหาครบถ้วนไม่ได้หายไปไหน
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมกู้ภัยทำงานล่าช้า
ส่วนตอนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอนอนเล่นมือถืออยู่
ไม่ทราบว่าตอนที่คุณแตงโมจับขาตกลงไปหรือยัง

ฉันก็ยังงงเลยค่ะว่าทำไมกู้ภัยไม่มีข้อมูล
เขาโทรมาถามข้อมูลกันเกินสามรอบ
มีหลักฐานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพูดลอย

งงว่ากู้ภัยไปไหนคะในช่วงระยะเวลาแรกที่โทรมา
กว่าจะมาถึงใช้เวลานานมากเลยค่ะ

ค่ะเรียนถามตอนที่คุณแตงโมจับขาค่ะขาเขาลงน้ำไปหรือยัง ฉันไม่ทราบค่ะเพราะฉันนอนเล่นมือถือ
นอนนอนแบบท่าไหนอะคะพี่ เออก็ก็นอนเอกก็
นอนสบายอะค่ะ แล้วขาขาคุณ

ไม่เร็วอะ นอนเล่นมือถือก็ยังได้อะ แล้วกระแสน้ำมันตีขึ้นมา คือฉันบอกตรงว่าฉันเป็นคน social awareness น้อยมาก
ก็เลยไม่ค่อยได้สังเกตกับอะไรเลยก็นั่งเล่นแบบโฟกัสกับมือถือก็นั่งเล่นไปก็เลยไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะ ที่คุณแตงโมตกอะค่ะได้พยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือหรือตะเกียกตะกายขึ้นมา

ไม่มีเลยค่ะพอตกลงไปเขาก็

ตกลงไปแล้วเรือก็วิ่งไปข้างหน้าเราก็เราก็พยายาม
มองแต่มันมืดมอง คือมือที่จับขาอยู่นี่คือหลุดออกเลย
มือเขาก็จับข้างกาบเรือแล้วค่ะเขาไม่ได้จับขา ก็ กาบเรือฝั่งไหนอะคะ

ก็ฝั่งเนี้ย
นี่คือคำให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของคุณแซน
ซึ่งคุณแซนเนี่ยถ้าตามจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ติดตามนะคะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้คุณผู้ชมคะวันนี้ความที่ว่า คือเหล่าบรรดาชาวเน็ตทั้งหลาย
เขาก็เลยไปตั้งคำถามสงสัยกับการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้อีกว่า

คุณแซนก่อนที่คุณตังโมจะตกลงไป
ตกลงจับมือเดียวจับสองมือ
เอาแล้วถ้าจับสองมือแล้วอีกมือนึง

แล้วตกลงมีการมาบอกว่าจับกาบเรือด้วย
ตรงนี้เป็นคำถามที่หลายคนก็กำลังตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกค่ะ

ยังมีอะไรที่เป็นเรื่องคาใจอยู่

หมายถึงว่ายัง ไม่รู้สึกชัดเจนในคำตอบใช่ ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกติกก็บอกว่า
คือคุณแซนเนี่ย เห็นคุณกติกบอกว่าเห็นคุณแซนกับคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือ ด้วยกันนะคะ ค่ะ
แล้วก็คือลักษณะที่คุณแซนอธิบายว่าคุณแซนนอนเล่นมือถืออยู่
อะไรแบบนี้คือมันก็ยังดูยัง ดูความเป็นไปได้มันยังแปลกอยู่นะคะ
หลังจากทั้งสองให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งแรกเสร็จ
ก็ได้เชิญทั้งสองออกจากห้อง
และทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าสอบสวนแล้วเสร็จ
ยังพบว่าคำให้การไม่น่าเชื่อถืออันนี้จะนำเข้าเครื่องจับเท็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้ให้น้ำหนักจากการให้การของพยานบางคนนะคะ
นี่แหละเรื่องนี้มันถ้าเมื่อไหร่สังคมยังไม่คลายความสงสัยนะคะก็ ต้องหาคำตอบกันต่อไปอืม
ใช่คุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งมันมีความคืบหน้า
จากทางเพื่อนสนิทของคุณแตงโมอีกหนึ่งคนที่เราจะทราบกันดีก็คือคุณแอนนา
คือคุณผู้ชมคะคุณแอนนาเนี่ยคือทีมข่าวเราเนี่ยส่งเข้ามาเพิ่มเติมล่าสุดเลย
คือมีการโพสต์ค่ะมีการโพสต์ข้อความน่าจะเป็นหลังจากที่มีเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของคุณกติกกับคุณแซน ค่ะ
คุณแอนนาบอกว่าจะไม่หยุดการเรียกร้องความยุติธรรมนะคะเรื่องของคดีที่ให้กับตำรวจ
คือตำรวจเนี่ยก็ได้ทำงานในส่วนของตำรวจไป รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยจะเล่าให้ตำรวจฟังก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมาบอกทุกคน คุณแอนนาบอกว่าแอนนากับโมน่ะมีอะไรมากมายตลอด สิบเจ็ด ปีที่มีการเกื้อกูลกันมาตลอด
ภาคภูมิใจในกันและกันและไม่เคยทิ้งกันสักวันตลอดระยะเวลาที่คบกันมา
แม้โมจะจากไปเพื่อนๆฮิปโปโมอามีนา หรือเบิร์ดแฟนโม
อุ้ยเราก็ยังสัญญาว่าจะทำอะไรเพื่อระลึกถึงโม
ยังจะมีการจัดพิธีศพสิ่งที่เรากำลังช่วยกันในตอนนี้นอกจากคุณแม่
ขอให้เชื่อเถิดว่าเพื่อนรู้สึกเสียใจไม่แพ้กัน
อารมณ์ต่างมันมีอยู่ในใจตลอดเวลาแต่เราไม่ได้แสดงออกมาให้ทุกคนรับรู้ตลอดสามวันที่ผ่านมา
พวกเราแทบไม่ได้นอนภาพมันวนอยู่ในสมองตลอดเวลา
คุณแอนนานบอกต่อว่าเชื่อว่าตอนนี้เรื่องคดีตำรวจไม่ทิ้งแน่นอน
เพราะนี่คือเคสระดับประเทศแต่อยากให้เห็นใจครอบครัวเพื่อนหรือคนใกล้ชิดทุกคน
สภาพจิตใจบอบช้ำมากกับการสูญเสีย
โมไม่เคยทอดทิ้งความรู้สึกเพื่อนและเพื่อนอย่างเราจะไม่ทิ้งโม
แม้ไม่มีโมแล้วในวันนี้ก็ตาม
และคุณแนนนายังมีระบุข้อความที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
คุณแอนนาโพสต์คำว่าประโยคว่า

คนร้ายย่ามใจเมื่อไหร่หลักฐานจะค่อยหลุดออกมา
อยากให้เข้าใจในเรื่องนี้เอ๊ะหมายถึงอะไร นั่นน่ะสิและยังบอกว่าความจริง
ก็คือความจริงไม่มีใครชนะความจริงได้คือคุณแอนนาก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้
ทีนี้จากเรื่องของเพื่อนสนิทแล้วก็เรื่องการให้สัมภาษณ์ของคุณกระติกและคุณแซน
คุณผู้ชมคะเราไปตามต่อกัน